สวัสดีค่ะ สวัสดีหมอไก่นะคะ
คือวันนี้เนี่ย หลังจากที่งวดที่ผ่านมาหลายๆคนก็เจ็บช้ำกันไปมากมาย
วันนี้ก็เลยอยากจะให้หมอไก่มาพูดถึงราศีที่
ใช่เลยค่ะนะคะทั้งสามราศีที่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงเห็งมาก

ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเอง

ใช่ ค่ะโอ้เป็นราศีของผมเอง
ชาวราศีเมทุนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี
น่าจับตามองอย่างมากเลยนะคะ
ดวงชะตาเนี่ยเขาเรียกว่าพลิกมากนะคะ
พลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ
พลิกจากร้ายกลายเป็นดี
ราศีคุณชนะคือเงินในบัญชีจะพุ่งพลวดเหรอคะ

จากเมื่อก่อนเป็นคนยืมกลายเป็นคนถูกยืม
จากคนที่เคยยืมใครเขามาก่อน
ตอนนี้ผมจะเป็นคนที่มีแต่คนอยากจะมายืมผม
ใช่ แล้วมันดีตรงไหนครับ
บางทีคุณอาจจะต้องคืนเงินเขาก็ได้

เรียกได้ว่าการเงินเนี่ยคือดีมากนะคะ
ชาวราศีเมทุนจะสามารถหาเงินปั๊มเงิน

อะตะกี้ที่เราพูดไปชาวราศีเมทุนอาจจะแบบ

ใช่ค่ะพอเปิดประตูปุ๊บแทบอยากจะปิดประตูเลย

ตั้งแต่เงินเดือนเข้ามันก็หายไปเลยครับ
ใช่ค่ะบางทีเงินเดือนก็เหมือนเงินทอน
แต่บางทีคนเรามีค่าใช้จ่าย
รู้ไหมว่ามีค่าใช้จ่ายไว้ทำไมหมอไก่

ถ้าเกิดตอนนี้เขาไม่มีค่าใช้จ่ายเขาลาออกแล้วนะ

แต่โดยรวมราศีเมทุนนี่ถือว่าดีใช่ไหม
ถือว่าดีมากเลยค่ะแต่ว่าต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ
เวลาที่มีเงินเข้ามาเนี่ยเน้นในเรื่องของการออมไว้ก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเยอะแยะเก็บไว้ก่อนจะดีที่สุด

ไก่มีแนะนำว่าให้ออมกับเพื่อนร่วมงาน

เอาเป็นว่าเลือกวิธีการออมให้ถูกต้อง
การลงทุนมันมีเยอะแต่ต้องศึกษากันให้ดีนะจ๊
ถูกต้องค่ะส่วนอีกหนึ่งราศีที่เงินในบัญชีพุ่งพรวดก็คือ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าในเดือนนี้
ในเดือนพฤษภาคมนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะ
รายได้ไหนที่ชาวราศีกรกฎนะคะคือได้อยู่แล้ว
ก็จะได้แบบไม่สะดุดก็ได้เรื่อยไม่มีสะดุด
ว่าบางคนที่แบบว่ารับงานรับเงินจากเงินประจำ
งานประจำอะไรพวกนี้นะคะก็ได้เงินเรื่อยแบบไม่ติดขัดอะไร

ใช่ค่ะหรือว่าบางคนที่ทำการค้าขาย

ไม่ได้ติดขัดไม่เจอเช็คเด้งไม่ได้เจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน

พิเศษก็คือชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภ
มีโอกาสที่จะได้โชคลาภไม่คาดฝันได้เงินพิเศษ
อย่างบางคนทำงานประจำแล้วก็รับจ๊อปพิเศษก็ได้เงินเยอะขึ้นนะคะ
หรือบางทีเนี่ยอาจจะได้ลาบแบบฟุกลาบลอยไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีก็ลอยมาหาเราอะไรพวกนี้

แต่บางคนบอกว่าจะรอลาบลอยอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหม

ก็ต้องแบบมีการทำงงทำงานขยันด้วย
ต้อง พึ่งพา ค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าดวงฉัน มีลาภลอยฉันนอนรอลาภเลย

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่เงินในบัญชีเขาจะพุ่งพลวดก็คือ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะเรียกได้ว่าโอ้โหดวงดีแบบเป็นสเต็ป
ไปเรื่อยดวงของเขาเนี่ยโอ้โหแบบลุกหน้าไปเรื่อยเลยนะคะ

ฐานะทางการเงินของชาวราศีสิงศ์
เรียกได้ว่าขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ

สำหรับราศีสิงศ์ก็คือจะหาเงินได้มากขึ้น
ใช่เลยค่ะนะคะโดยเฉพาะถ้าใครที่ทำการค้าขาย
ทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าจะเป็นเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่

ในช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณจะแบบไปติดต่อเจรจาค้าขาย

เพื่อประสงค์เกี่ยวกับเรื่องของเงินเนี่ยโอ้จะได้ประสบความสำเร็จดีเลย
ใช่ค่ะนะคะสรุปเลยก็คือชาวราศีสิงศ์เนี่ยเป็นราศีที่หาเงินได้เยอะ
การเงินถือว่าคล่องตัวมากและแถมจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่อีกด้วย
มีโอกาสแบบหมุนเงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่อะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะถือว่าดวงการเงินดีมาก
แต่ทั้งสามราศีที่พูดมาก็อยากจะประมาทในเรื่องของการใช้เงินช่วงนี้เนาะ

คือบางคนบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเก็บหอมรอมริบกันเอาไว้หน่อยนะ
เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้
คือเก็บออมไว้ดีที่สุดนะ
แล้วอย่างนี้มีเคล็ดลับในการเพิ่มทรัพย์นับเงินล้านมาฝากคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยไหมคะหมอไก่ นะคะ

ใช่ค่ะไม่ใช่เฉพาะสามราศีนี้ได้หมดเลยนะคะ
อย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวเลข ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นบางคนแบบว่าอยู่ห้องอยู่คอนโดก็จะมีเลขที่ห้อง

หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่มีชุดเลขต่อไปนี้

เจ็ดแปดก็ดี จะบอกว่ามีนะคะหมอไก่มีค่ะ

เอาเป็นว่าถ้ามีอยู่ในหมายเลขโทรศัพท์ของเรามันดี

แล้วสมมุติว่ามันไม่มีล่ะครับ

ก็ให้เราตั้งเป็นชื่อต่อท้ายจากชื่อไลน์เราก็ได้

สองแปด โอ้ชนะสองแปดสามหกห้าหกได้ไหมคะ

ก็อาจจะเป็นชนะสองแปดนะคะห้าหกก็ได้

เพราะว่าเราใช้เบอร์โทรศัพท์ในการติดต่องาน

แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ใช้ไลน์ในการติดต่อลูกค้าเหมือนกัน

เราเอาเลขมงคลไปต่อท้ายชื่อไลน์

เป็นเรื่องความเชื่อนะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

ตัวเลขจริงเขาบอกว่าบางทีมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ
ก็อย่าไปแบบหมกมุ่นอะไรมากมายเนาะคุณผู้ชม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือหมอไก่บอกว่าแนะนำว่า
ให้หาสัญลักษณ์ความเป็นมงคล

เล็กก็ดีนะคะตั้งอยู่ในบ้านในห้องทำงานก็ดี

นะคะขอให้คุณเนี่ยตั้งเป็นรูปภาพเป็นภาพหน้าจอมือถือ
หรือว่าเป็นภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์

คือหลังเห็นคนตั้งภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นรูปแบบนี้เยอะ
แต่ว่ามันจะช่วยให้เราแบบสบายใจด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนกับว่าดึงดูดในเรื่องของความโชคดี

ไปปรับใช้เอาที่เข้ากับตัวเอง

เขาตั้งเป็นรูปแมวเขาชื่อทองขาว

ลองปรับใช้กันดูให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะคุณผู้ชม
และวันนี้นะคะมีหนึ่งท่านที่จะได้รับการตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่เช่นเคย
และวัตถุมงคลที่หมอไก่จะนำมาแจกในวันนี้คืออะไรคะ
วัตถุมงคลในวันนี้นะคะมาจากวัดสัตหีบ ค่ะ

จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ
หลวงพ่ออีเนี่ยท่านจะเป็นเกจิอาจารย์ที่แบบโด่งดังมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นะคะพุทธคุณเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของพวกการเงินการค้าขายถ้าสมมติว่าใครที่แบบเป็นพ่อค้าแม่ขายนะมีไว้เนี่ยดีมาก ค่ะ อะ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้มีผู้โชคดีน้องใบตอง
และสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ได้แก่คุณ
คุณดาหมาดบากานะคะเกิดวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้า

ความรักวงเล็บว่าโสดค่ะ

เรียกได้ว่าดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีมาก
วันนี้ถือว่าเป็นวันแบบจุดเปลี่ยนของดวงชะตาเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาดวงชะตาจะเปลี่ยนก็คือวันเกิดชนวันเกิด
ถือว่าในช่วงวันเกิดปีนี้จนไปถึงวันเกิดปีหน้า

เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานอย่างมาก

คือเจออะไรมาเยอะนะคะแต่ว่าในตอนนี้เขาเรียกว่าดวงพลิก

ใช่ค่ะแล้วก็ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของการงาน

เปลี่ยนแล้วดีนะคะเรื่องของการเงินล่ะคะ
ในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าจะหาเงินได้เยอะนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะหาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ
แล้วก็แถมนะคะมีโอกาสได้เรื่องของโชคลาภ

มีแถมนิดนะคะส่วนความรักล่ะคะ

โอ้โหเรียกได้ว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก นะคะ เออ
ใช่ค่ะถ้าโสดแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบคนที่ใช่แบบไม่คาดคิด
เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พามาเหมือนก็อยู่ดีแบบมาเปรี้ยง

ใช่ค่ะเวลาที่เราวิ่งหาความรักความรักไม่มา

ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงเปลี่ยนพอดีในช่วงวันเกิดวันนี้นะคะ
แล้วก็หลังจากนี้คิดว่าหมอไก่บอกว่าจะมีอะไรที่ดีเข้ามา
เพราะว่าดวงดีขึ้นแล้วนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้สำหรับคุณดา
และแน่นอนวันนี้ดวงดีมากเพราะคุณจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านะคะ
ได้ไปแล้วคุณดาจะต้องทำยังไงคะ?
อย่างแรกนะคะก็คือต้องตั้งจิตตั้งสมาธิก่อนนะคะ
อาราธนาถึงหลวงพ่ออีนะคะแล้วก็ท่องนโมสามจบแล้วก็อธิษฐานได้เลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของพวกการเงินการทำมาค้าขาย

เห็นโพสต์หมอไก่ขึ้นก็เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดพร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่ได้เลย
แล้วเราจะคัดเลือกสัปดาห์ละหนึ่งท่านเป็นผู้โชคดีแบบนี้ค่ะ
วันนี้รู้เรื่องราวของสามราศีที่จะมีเงินเพิ่มพูนในกระเป๋าส่วนวันพรุ่งนี้จะรู้เรื่องราวอะไรกันดีครับ